เรื่องของชายที่เป็นผู้รับเหมานะครับ

ขณะที่ขับรถผ่านด่านบ้านแม่ต่ำที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะฮะ
ก็เป็นข่าวที่ท่านทราบต่อเนื่องมาแล้วนะครับ
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ทางญาติญาติก็ได้ไปเจอกับทางฝ่ายของทหารนะครับ
จากกรณีที่นายสอนชัยสถิตรักดำรง
ซึ่งเป็นผู้รับเหมาถูกยิงเสียชีวิตบริเวณด่านชุมชนของฝ่ายปกครอง
ในพื้นที่หมู่บ้านแม่ตำอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สองมกราคม
ก็ขับรถมากับแฟนสาวนะครับ

แฟนสาวบอกว่ามันมืดก็เลยไม่กล้าจอดกัน
ปรากฏว่ามีเสียงปืนแล้วกระสุนก็ทะลุจากกระจกท้ายรถ
เข้ามาที่นายสอนชัยที่เป็นคนขับเสียชีวิตนะครับ
วันนี้ น้องสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าได้พบกับทหารที่มาแสดงความเสียใจ

ส่วนคืนนี้เดี๋ยวจะหารือกันในครอบครัวนะครับ
ว่าจะชาปนกิจศพนายสอนชัยที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
โดยจะไม่นำศพกลับมาบ้านนะครับ

ซึ่งทางทหารก็รับเป็นเจ้าภาพในการดูแลจัดการค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้
หลังจากนั้นก็จะนำตัวผู้ต้องหาที่เป็นทหารที่เพิ่งรับสารภาพ
ก็คือพลทหารวัญชัยมาขอเข้ามาในวันเผา
นายวัฒนาเดชวัฒนาโกมลซึ่งเป็นหลานของผู้ตาย
บอกว่าขณะนี้ทางญาติก็พยายามต่อสู้เพื่อผู้เสียชีวิต
แล้วก็ถือว่าเดินกันมาไกลมากพอสมควร
หลังจากนี้ก็คงจะต้องปล่อยให้เป็นไปตามเวรกรรม

แล้วก็ไม่ทราบว่าพลทหารวัญชัยนั้นจะเป็นแพ้หรือไม่
เนื่องจากรู้มาว่าเขาเรียนที่โรงเรียนพยาบาล

อันนี้ที่ทางฝ่ายญาติผู้ตายเขายังติดใจ
แต่ก็เป็นเรื่องที่ถือว่าก็ว่ากันไปตามกระบวนการ
ทางฝ่ายของญาติผู้ตายบอกว่าจากนี้ไปก็ปล่อยตามเวรกรรมแล้ว
ขุดคุยไปก็คนที่เขาอยู่เขาต้องใช้ชีวิตก็ไม่รู้ว่าจะลำบากกันหรือเปล่านะครับ
ส่วนทางคดีความญาติมองว่าเป็นการทำผิดร่วมกันนะครับ
เพราะเห็นว่าเป็นการทำผิดร่วมกันสามข้อหานะฮะ
ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
และร่วมกันเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียทรัพย์
คือทำผิดร่วมกันเนี่ยก็คืออยากจะให้แจ้งข้อหากับผู้ที่ตั้งด่านในวันนั้นทั้งหมด
ซึ่งมีหลายคนไม่ใช่มีแค่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ถูกควบคุมตัวคนแรก
พลทหารที่เพิ่งรับสารภาพแล้วก็ถูกดำเนินคดีคนที่สอง
ที่อยู่ตรงนั้นก็น่าจะมีส่วนร่วมในการรับผิดด้วยนะคะ